เอาละครับต่ออีกหนึ่งคดีนะครับ
ความคืบหน้าคดีของน้องสปายและน้องฟอสนะครับ
สองวัยรุ่นที่เติบโตมาด้วยกัน
ก็ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณพื้นที่เขาชีจันท
คือผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สี่ห้าคนด้วยกัน

เป็นเจ้าของบาร์ที่ภูเก็ตที่น้องสปายเคยทำงานอยู่

วันนี้มีจับได้หนึ่งและมามอบตัวอีกหนึ่ง ค่ะ

ตามรายงานนี่ก็ไม่รู้จะออกไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือเปล่า
เหมือนกับไนโก้เลยนะประมาณอย่างนั้นเลยนะครับ
รถรถที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเดี๋ยวเรามีกราฟิกอธิบายให้ชัดด้วย
ว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรใช้รถคันไหนแบบไหนยังไง
แต่ดูความคืบหน้าด้านคดีนี้ก่อนในการตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ดูแลคดีนี้
วันนี้เดินทางไปที่สพนาจอมเทียนจังหวัดชนบุรีนะครับ

ไปติดตามความคืบหน้าคดีที่คนร้ายนะครับ
ก่อเหตุยิงนายอนันตชัยจริตรำหรือว่าฟอส
และนางสาวปวีนานาเมืองรักหรือสปายเสียชีวิตที่เขาชีจันทร์
วันนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุได้อีกหนึ่งคน

ในบอลมีชื่อจริงว่าในเกียรติศักดิ์ สุรางแสงมีบุญอายุสามสิบห้าปีนี่ฮะ
แล้วก็ขับพาเสียอ้วนหลบหนี
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอรถกระบะคันที่พาขับหลบหนีไปตกอยู่ข้างทาง
ในพื้นที่จังหวัดสะแก้วนะนี่ฮะคือในบอลตอนที่ถูกจับกลุ่มนะครับ
กระบะคันนี้ไปตกอยู่ข้างทางนะครับคือเจ้าหน้าที่บอกว่า
อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุแต่อาจจะตั้งใจทำเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
คือแถวนั้นเขาตั้งด่าน ตั้งด่านสกัดตอนที่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยจะหลบหนีมาเนี่ย
อาจจะทำเป็นรถประสบอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่จะได้ไม่เข้ามาตรวจค้นอะไรมากนัก
แล้วก็มีญาติมารับไปรับในบอลไปกบดานที่บ้านแม่
ในอำเภอเขาชะกันที่สะแก้วก่อนที่ตำรวจจะตามไปเจอ
ปิดล้อมจับกลุ่มเมื่อช่วงห้าทุ่มคืนที่ผ่านมานะฮะ
ซึ่งในบอลก็ยอมมอบตัวแต่โดยดีนะครับแล้วก็คุมตัวมาส่งที่ สพ.
มาสอบส่วนที่สพเขาชะกันก่อนนะฮะแล้วก็นำตัวมาส่งที่จังหวัดชนบุรีท้องที่เกิดเหตุเมื่อตอนตีสาม
ขณะที่พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
ได้นำอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุไปมอบให้กับ ภูมิกับการสพนาจอมเทียนแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเพื่อนำไปตรวจสอบ
โดยตรวจค้นพบปืนดังกล่าวเมื่อคืนนี้ตามคำให้การของนายบอล
เพราะก่อนที่นายบอลจะขับรถพาเสียอ้วนหลบหนีเนี่ยได้ขับรถเอาปืนไปทิ้งก่อน
โดยเอาปืนไปทิ้งที่พงหญ้าข้างทางไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
ตำรวจสามารถรวบรวมมาได้สี่กระบอกนะครับ พร้อมกับกระสุนด้วย
แล้วก็ยังเจอกระสุนปืนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านัดนะ นี่ฮะสี่กระบอก กระสุนปืนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านัด ค่ะ
คือตำรวจบอกว่าตอนนี้ ระบุได้แค่ว่ามีคนยิงมากกว่าหนึ่งคนแน่แต่ยังไม่รู้ว่าใครยิงมั่ง
แล้วก็นำตัวในบอลไปชี้จุดทิ้งปืนที่บริเวณป่าริมทางรถไฟ
ระหว่างสถานีรถไฟพลูตาหลวงกับโรงพยาบาลสัตหีบกมสิบ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้ามาก
ในบอลนี่ถือว่าให้การเป็นประโยชน์ส่วนรายละเอียดยังไม่ขอเปิดเผยมากนัก
เพราะว่าต้องสอบสวนขยายผลต่อ
เจ้าหน้าที่ไปตามเจอแล้วนะฮะ
ไปเจอที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินสุรินนี่เป็นบ้านเกิดของเสียอ้วนนะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าหลบไปตรงนั้นเนี่ย
ตกลงแล้วเขาขับยังไงอะไรยังไงกันแน่
เพราะว่าในบอลเนี่ยบอกว่าเป็นคนขับรถพาเสียอ้วนมาที่สะแก้ว
เสียอ้วนยังนอนค้างคืนที่บ้านพักตนหนึ่งคืน
ไปเจอที่บ้านของน้องชายนะ

ตอนนี้พามาไว้ที่สพนาจอมเทียนท้องที่เกิดเหตุแล้ว

เจ้าหน้าที่จะต้องพิสูจน์หลักฐานพวกลายนิ้วมืออะไรพวกนี้
เอาไว้เป็นรายละเอียดพยานหลักฐานต่าง
ส่วนป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายแดงใช้ติดรถเสียวี
ขณะก่อเหตุเจ้าหน้าที่ไปเจอที่ป่าละเมาะข้างทางรถไฟ หลังสถานีตำรวจภูตาหลวงชลบุรี นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะนะครับ ว่าขณะนี้มีผู้ต้องหามามอบตัวเพิ่มอีกหนึ่ง
ต้องหาคนนี้ก็คือนายจิรษักอุไนบัน
เป็นหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับนะครับ
ติดต่อขอเข้ามอบตัวที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ
ตำรวจก็นำตัวส่งสพนาจอมเทียนนะฮะ
คาดว่าเดี๋ยวคืนนี้คงมาถึงนะครับ
ที่เสียอ้วนนั่งไปก่อเหตุ

ค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูค่ะว่าผู้ต้องหาแต่ละคนเนี่ย นะฮะ

ใครทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ
ก็ที่จับกลุ่มได้นะคะก็คือมีในบอลนะคะ
เสียอ้วนนั่งอยู่ด้วย
แล้วก็คาดว่ามีคนนั่งมาด้วยอีกค่ะ

ยิงน้องฟอสและน้องสปายหน้าเขาชีจันทร์
ซึ่งเป็นรถเช่าตามประกบคอยคุ้มกันตามหลังอยู่แบบนี้ค่ะ
หลังก่อเหตุเนี่ยคาดว่ารถทั้งสองคันแยกกันนะคะ

แล้วก็เอาปืนสี่กระบอกใส่กระสอบปุ๋ย
เดินเข้าไปโยนทิ้งในพงหญ้าข้างทางรถไฟ
ใกล้กับโรงพยาบาลสัตหีบกมสิบ

ทีนี้ปืนสี่กระบอกอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ว่าใช้กระบอกไหนในการก่อเหตุนะคะ

แล้วก็เจอกระสุนเนี่ยโอ้โหอีก๑๒๙นัดด้วยกัน
ยังไม่รู้ว่าสี่กระบอกนี้ใช้กระบอกไหนในการยิง

แต่น้องฟอสน้องสปายก็โดนไปคนละหลายนัดนะ
ใช่ค่ะเจอปลอกกระสุนในจุดเกิดเหตุเนี่ยเจ็ดปลอกนะคะ

หลังจากที่ทิ้งปืนกันเสร็จแล้วนะครับ
ระหว่างทางมีการเปลี่ยนรถนะฮะ
รถกระบะที่เป็นหมายเลขทะเบียน
บใบไม้ททหารสามหกสามหนึ่งภูเก็ต

ซึ่งคาดว่าคงจะขับมารอ
เพื่อเอาไว้เปลี่ยนรถจากภูเก็ตนะฮะ

ขับต่อไปที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
บ้านเกิดของเสียอ้วนแล้วก็ขับไปทิ้งไว้ที่บ้านน้องชายของเสียอ้วน
ซึ่งตรงนี้ยังไม่ชัดเจนว่าเสียอ้วนเนี่ยขับไปเองหรือว่ามีใครขับไป
เพราะในบอลบอกว่าเสียอ้วนไปนอนที่บ้านของเขาที่สะแก้วหนึ่งคืน

หนีออกชายแดนประเทศเพื่อนบ้านทางจังหวัดสุรินท
ค่ะมีรายงานว่าเหมือนกับมีคนมารับเสียอ้วน

เสียอ้วนนะครับตามรายงานล่าสุดณขณะนี้นะครับ
บอกว่านั่งรถกระบะต่อไปนะครับ

ประสบอุบัติเหตุตกข้างทางอยู่ในป่าย่า
ริมถนนสายสามห้าเก้าเขาหินซ้อนวัฒนานคร
ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสาแก้ว

เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางอำเภออรัญญประเทศ

แต่ก็ไม่มีใครพบตัวนะครับ

มีญาติมารับไปที่บ้านแม่ของนายบอล
ที่เป็นสวนปามคลองสิบสามบ้านโคกยาง
ตำบลเขาชะกันอำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้ว
โดยเสียอ้วนไปนอนพักที่ม่านในบอลอยู่หนึ่งคืน

ส่วนนายบอลก็กบดานอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
แล้วเมื่อคืนนี้ตำรวจก็ตามไปไปจับกลุ่มได้
ตามรายงานบอกว่ามีคนไปส่งเสียอ้วนที่ชายแดนนะฮะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาให้ชัดก่อนว่า

ออกไปชายแดนทางสะแก้ว
หรือว่าออกไปชายแดนทางสุรินทร์กันแน่
คือตำรวจก็ยังไม่ยืนยันนะคะ
ว่าไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือยังนะคะ

บอกว่ายังไม่ยืนยันนะคะว่าเสียอ้วน

มาได้นะมอบตัวได้ทุกสถานีตำรวจนะ
ส่วนสาเหตุตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องของความรักที่ผิดหวังค่ะ
เพราะเสียอ้วนให้เงินกับผู้ตาย
แต่เหมือนกับว่าให้เงินไปแล้วไม่ได้สมดังใจ
แล้วก็อาจจะมีประเด็นอื่นด้วยนะคะเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม
ถ้าได้ตัวเสียอ้วนมาแล้วก็ต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมอย่างละเอียด
ส่วนตัวในบอลเนี่ยนะคะที่จับกลุ่มได้เนี่ย
ก็ยังบอกรายละเอียดของสาเหตุในการก่อเหตุไม่ได้
ก็อ้างแค่ว่าตัวเองเนี่ยขับรถอย่างเดียวได้ค่าจ้างหนึ่งแสนบาท
ใช้ไปแล้ว หนึ่งพัน บาทบอกแค่นี้นะคะ
ก็คงจะไม่ให้เราสกัดจับเพราะเราแจ้งสกัดจับรถและทะเบียนรถไว้ครับ
แล้วถ้าเป็นอุบัติเหตุแล้วเขาลงจากรถมีรถอีกคันมารับ

ก็คงจะให้ละเอียดกันมากไม่ได้ครับ
เขาจะเอาเงินไปให้แม่ด้วยไหมคะ

เบื้องต้นในบอลได้ค่าจ้างกับการลงมือสังหารครั้งนี้ เขาบอกได้มาแสน

ที่ตอนแยกกันก็อ้วนให้มาแสน

เพราะคนตายมาเที่ยวที่จุดนี้
ตอนนี้เสียอ้วนยังอยู่ในไทยไหมครับ
ตอบไม่ได้ครับตอนนี้ก็ตอนนี้ที่ภูเก็ตเราก็เลยรับมอบตัวมาอีกคนครับ เป็นเรื่อง

นายปัญญายิ่งดังตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
ยังไม่รู้ว่าหนีออกไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือยังนะคะ
ผู้ต้องหาคนที่สองค่ะนายจิรษักอุไนบันนะคะ
อย่างที่รายงานไปว่าล่าสุดก็คือติดต่อเข้ามอบตัวแล้วที่ภูเก็ตนะคะ
ผู้ต้องหาคนที่สามคือนายสายันศรีศุกร์
นายสายันเนี่ยจับได้เป็นคนแรกเลยนะคะ
แล้วก็ทำแผนชี้จุดเกิดเหตุไปแล้วเมื่อวาน
ฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาค่ะ
ล่าสุดคนที่สี่ไม่ได้อยู่ในหมายจับสามคนแรกนะคะ

นี่คือผู้ต้องหาทั้งหมดล่าสุดตอนนี้

ในบอลก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนค่ะ
ร่วมกันมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

และร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็จะมีการขยายผลจับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกระทำความผิดเพิ่มเติมนะคะ
ถ้าหากว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าจะมากกว่าสี่หรือเปล่านะ
แต่ว่าที่แน่นอนก็คือคนสำคัญทั้งคนบงการ
แล้วก็ไปในวันเกิดเหตุจุดเกิดเหตุด้วย
ไม่รู้ว่าจะยิงด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็คือเสียอ้วนนะครับ
ที่ชายแดนตอนนี้ก็ตรวจรากันเข้มแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่บริเวณด่านชายแดนเจ้าหน้าที่ตอนนี้ต้องเข้มงวด
ในการตรวจสอบคนที่จะผ่านด่านผ่านแดนต่างนะครับ
ที่ท่านเห็นอยู่คือจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม

เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองกาบเชิงได้ตรวจตรารถยนต์เข้าออกอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันการหลบหนีของผู้ต้องหา
ที่บริเวณประตูด่านผ่านจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมด้วย
เพราะว่าถึงจะมีกระแสข่าวว่าคนร้าย
ก็คือเสียอ้วนหนีออกนอกประเทศไปแล้ว

อย่างตมเนี่ยไม่ยืนยันเลยนะครับว่า
เจอผู้ต้องหาผ่านจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม
ไปยังกัมพูชาแล้วเนี่ยยังไม่เห็น
ถ้าไปก็คงเป็นจุดอื่นที่ไม่ใช่จุดหลักนะครับ

ก็ได้ประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชาด้วย
เพื่อให้ตรวจราเฝ้าสังเกตการณ์ผู้ต้องหาที่มีหมายจับ
คือนอกจากเสียอ้วนแล้วก็คือไนโก้ด้วย
ไโก้ที่ก่อเหตุฆ่าน้องเชอรี่นะครับ
มีรายงานเพิ่มเติมว่าเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
พบความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหาอยู่สองคนนะครับ
ที่ก่อคดีในส่วนของเสียอ้วนเนี่ยนะฮะ
ที่ไปยิงน้องสปายกับน้องฟอส
มีการมาเช่าพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลด่าน
อำเภอกาบเชิงอยู่ใกล้กับประตูด่านชายแดนช่องจอม
คาดว่าคนร้ายน่าจะมาสังเกตการณ์เพื่อเตรียมการหลบหนี
แต่พบด่านเจ้าหน้าที่ที่ตรวจอย่างเข้มงวด
ก็เลยไม่รู้ว่าไปทางช่องไหนแล้วนะครับ
ส่วนที่สะแก้วด่านชายแดนที่อำเภออรัญญประเทศนะครับ

ที่ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองบ้านคลองลึกที่สะแก้ว
เพื่อที่จะป้องกันผู้ต้องหาหลบหนี
ผ่านออกไปทางประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกัน

ที่เมนวัดป่านาตาที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสิน
ได้มีการชาปนกิจศพน้องสปายแล้วนะคะ

คุณแม่เนี่ยโอ้โหร้องไห้จนแทบเป็นลม
คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะว่าตลอดทางนะ
ที่รับร่างของน้องสปายมาจากที่สัตหีบชนบุรี
มาถึงวัดที่บ้านเกิดที่จังหวัดกาลสิน

ได้ยินเหมือนเสียงร้องไห้เสียงสะอื้นตลอดเวลา

ใช่คุณแม่บอกว่าคาดว่าจะเป็นเสียงของน้องสปาย
คุณแม่ก็เลยบอกว่าตอนตีสามนะก็เคาะลงแล้วก็บอกว่า
เข้มแข็งนะอย่าร้องไห้เสียงสะอื้นที่คุณแม่ได้ยินก็เงียบไปนะ

เนี่ยแล้วคุณแม่บอกว่ามีญาติญาติ
อยู่ดีเหมือนกับเห็นแบบน้องสปายแบบตัวอาบเลือดเดินมาอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของน้องสปายยังอยากจะให้จับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ

เนี่ยค่ะล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เมนวัดป่านา ตา ตำบลนา ตาลอำเภอท่าคัน โทจังหวัด กาฬสินธุ์นะคะ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง
มีการชาปนกิจศพน้องสปายนางสาวปวีนานาเมืองรักอายุ ยี่สิบ ปี เมื่อช่วงบ่ายค่ะ

คุณแม่ของน้องสปายคุณแม่วันเพ็ญนาเมืองรัก
ก็ให้สัมภาษณ์แบบทั้งน้ำตาเลยนะคะบอกว่า
ที่ผ่านมาน้องสปายพูดตลอดนะ
ว่าอยากจะให้พ่อแม่สบายไม่อยากจะให้พ่อแม่ลำบาก
แต่วันนี้น้องสปายไม่อยู่ครอบครัวก็เหมือนขาดเสาหลักไป

เรื่องอนาคตแม่บอกยังไม่อยากจะคิดอะไรมากตอนนี้

ส่วนภาระที่มีตอนนี้ก็คือยังผ่อนรถอยู่อะค่ะ

ทางครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบต่อ

ตั้งแต่ไปรับร่างไร้วิญญาณของน้องสปายกลับมาบ้านนะตลอดทางจากสัตหีบมากาลสินเนี่ย
ได้ยินเสียงสะอื้นร้องไห้ตลอดนะคะ
เหมือนกับมีคนมากอดแม่ด้วยนะแม่บอกแม่รู้สึกแบบนั้นจริง
แล้วก็พอตั้งศพบำเพ็ญกุศลช่วงดึก
ก็ยังได้ยินเสียงได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้สะอื้นนะคะ
คุณแม่เลยบอกว่าแม่ตัดสินใจเคาะลงศพของน้องสปาย
แล้วแม่ก็พูดเลยว่าเข้มแข็งนะอย่าร้องไห้
จากนั้นเสียงที่คุณแม่ได้ยินก็เงียบไปนะคะ
เนี่ยค่ะแม่ก็บอกว่าน้องชายลูกหลานหลายคนนะคะคือเห็นคล้ายกันอะ
เห็นเหมือนหน้าของน้องสปายแบบเปื้อนเลือดชุ่มเลือดเต็มไปหมด
แล้วก็เดินวนเวียนอยู่รอบบ้าน
คุณแม่ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของน้องสปาย
อย่างแขนคนที่ฆ่าคนที่ก่อเหตุ
อยากจะให้จับตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
คือถ้าฟังที่ตำรวจให้ข้อมูลเรื่องความคืบหน้าคดีในวันนี้เนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ย
มันก็อาจจะมาจากการที่เสียอ้วน
ผิดหวังที่เคยให้เงิน

หรือว่าให้เงินมาทางครอบครัวน้องสปายก็แล้วแต่

วันนี้ในรายการถามตรงคุณจอมขวัญได้คุยกับคุณแม่น้องสปาย

ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันจะมีมูลเหตุสาเหตุ
ทำให้เสียอ้วนก่อเหตุแบบนี้เพราะเรื่องเงินเรื่องทองหรือเปล่า

ของครอบครัวมาให้กับครอบครัวน้องสปายแล้วก็ไม่สมหวังอะไรพวกนี้
คุณแม่บอกว่าคือยอมรับว่าเสียอ้วนเนี่ยเคยให้เงินมาจริง

แต่ขอปฏิเสธข่าวว่าไม่ได้โอ้โหสี่ล้านห้าล้านอะไรเนี่ย

ไม่ได้ไปต่อรองเป็นค่าสินสอดค่าอะไร
แต่ว่าอยู่ดีเสียอ้วนก็โอนมาให้

รายละเอียดต่างคุณแม่ก็ไม่ได้ให้มากนัก

เดี๋ยวฟังอีกครั้งนะครับที่คุณแม่คุยกับคุณจอมขวัญไว้

ที่เสียอ้วนโอนเข้ามาให้เองที่บัญชีของคุณแม่น่ะ

แม่อย่าพูดนะคะคุณจอมขวัญ
ก็ให้คุณจอมขวัญไปดูไปเนี่ยดูกับเจ้าหน้าที่เขาเอา
แม่ไม่อยากพูดมากเพราะว่า

เพราะว่าตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้

กี่ร้อยล้านมันก็ไม่คุ้มค่าแล้วค่ะ

อยู่ดีเขาโอนเงินมาให้เราเองเราไม่ได้ขอไม่ได้ต่อลองเนี่ย

แต่ไม่ว่าถ้าเป็นจริง

ถ้าไม่จริงแม่ก็บอกไม่จริง

แต่ว่าเขาโอนมาให้เองถูกต้องตามข่าวถูกไหมฮะ

ไหนเราเล่าแล้วเอาให้ตัวเลขมันตรงไปเลย
ก็หลักล้านที่คุณจอมขวัญ
ตกใจเลยเออเขาโอนให้แม่เมื่อไหร่ที่อยู่ดีก็โอนมา

ตอนนี้คุณแม่ยังช็อกอยู่นะคะ
จำ
อะไรก็ไม่ได้ วันนี้ยังไม่ได้ดูหน้าลูกสาวตัวเองเลย
อืมอืม

คุณแม่เอางี้นะคะที่ถามคุณแม่เนี่ยเนื่องจากมันมีข่าว
แล้วดูแล้วคุณแม่ก็ไม่สบายใจประเด็นนี้
เพราะฉะนั้นพี่ขวัญสรุปให้คุณแม่ชัดเจนก็คือว่า
ไม่ได้เคยมีแผนแต่งงานไม่ได้เคยมีการต่อลองสินสอด
แต่ยอมรับว่าเสียอ้วนโอนเงินเข้าบัญชีให้แม่จริง
ซึ่งตัวเลขเป็นหลักล้านตามที่เป็นข่าวแบบนี้ถูกต้องนะคะ

เมื่อวันที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวในวันแรก
ที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพน้องสปายนะ

สปายลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวโอนให้สักสามแสน

อ้วนก็เลยบอกน้องสปายว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนให้แม่เอง

และไม่เคยมีการต่อรองว่า
ให้มาเท่าไหร่แล้วจะพาลูกไปแต่งงาน